เมื่อชายคนหนึ่งแอบขึ้นไปบนรถเมย์ที่จอดอยู่ที่ท่ารถย่านหนองแขมนะครับ
แล้วก็ขับออกไปก่อนจะเกิดอุบัติเหตุไปพุ่งชนรั้วของชาวบ้าน

หลังจากที่เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวชายคนนี้ได้
พบว่าเป็นใบ้แล้วก็สติไม่สมประกอบนะครับ

ภาพนาทีที่ประชาชนในพื้นที่
วิ่งเข้าไปช่วยกันจับตัวชายคนที่สวมเสื้อสีน้ำเงิน
หลังก่อเหตุขโมยรถเมษายเจ็ด

เรียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้ซอยหนึ่ง
เขตน้องแข็มกรุงเทพมหานคร
ที่ชายคนนี้จะขับรถออกมาจากซอย

ก็เลี้ยวขวาไม่ได้คืนพวงมาลัย
ผลปรากฏว่ารถได้พุ่งเข้าไปชนรั้วบ้านของชาวบ้าน
ที่อยู่ริมถนนเรียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้
ทำให้กระจกด้านหน้าของรถเมย์
กันชนและไฟส่องสว่างฝั่งขวาพังเสียหาย
ส่วนรั้วบ้านก็พังเสียหายเช่นกัน
ผู้เห็นเหตุการณ์เปิดเผยว่า
เห็นมีคนขับรถเมคันดังกล่าวออกมา

คนที่ขับไม่ใช่พนักงานขับรถ
เพราะไม่ได้สวมชุดเครื่องแบบของขอสมก.
ยืนยันไม่เคยพบเห็นชายคนนี้มาก่อน
เชื่อว่าไม่ใช่คนในพื้นที่อย่างแน่นอน
ไป มันก็ตูมแล้วก็ออกไปดูอ้าวรถชนวันนี้เห็นเขาวิ่งมาแล้วเสร็จบอกว่ารถขโมยมารถขโมยมาแล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปจะขึ้นรถมันก็ขึ้นไม่ได้เพราะรถประตูมันล็อกอยู่แต่มองไปเห็นคนข้างในคนข้างในก็ เตรียม
ของที่มันอยู่บนรถที่ของคนขับอะสะพายเตรียมที่จะหนีแต่ได้หนีไม่ได้ประตูเปิดไม่ได้ตอนนี้คนเขาวิ่งตามมาทันพอดีก็เปิดประตูขึ้นไปก็พากันล็อกเลย

นายท่าผู้ดูแลรถเมษายเจ็ดเปิดเผยว่า
ก่อนเกิดเหตุพนักงานขับรถเมคันดังกล่าว

ระหว่างที่พนักงานขับรถทุกคันกำลังทำธุระส่วนตัวทุกคนได้ยินเสียงเร่งเครื่องยนต์แล้วรถเมล์ก็ออกตัวไปกระทั่งรู้ว่าเป็นบุคคลอื่นที่แอบขึ้นไปบนรถเมล์ส่วนกระแสข่าวที่ออกมาว่าคน
ขับรถเมย์ลืมกุญแจไว้ภายในรถนั้นชี้แจงว่า
รถเมล์รุ่นนี้ถูกออกแบบกุญแจรถ
ชนิดที่ไม่สามารถดึงออกมาจากตัวรถได้
นอกจากนี้ได้กำชับให้พนักงานขับรถทุกคัน

เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก
เป็นกุญแจที่มันไม่สามารถดึงออกได้
สตาร์ทได้ดับเครื่องได้แต่ชักออกจากตัวตัวรถไม่ได้

รถรถรถครีมแดงเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นหมด
ถ้ารถรถปรับอากาศเขาชักได้หรือเปล่าเอา

คือเอาเอาออกไปจากที่อื่นไม่ได้
แล้วอันนี้มันคือไม่มีสายสลิงหรอกแต่มันชักไม่ออก
ด้านร้อยตำรวจโทนิธิวิทย์สัตตธนชัยพัฒน์
รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจนครบาลหนองแขม
สอบสวนชายคนก่อเหตุอายุ สามสิบเจ็ด ปีพบว่า
ชายคนนี้เป็นใบ้พูดจาสื่อสารไม่ได้
และมีประวัติเป็นผู้ป่วยพิการตั้งแต่กำเนิด
แต่สามารถเขียนชื่อนามสกุลได้
เมืองต้นญาติของชายคนดังกล่าว
ได้มาแสดงตัวและรับผิดชอบค่าเสียหาย

และบริษัทรถโดยสารประจำทางขสมกแล้ว
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการเจรจาชดใช้ค่าเสียหาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน